ส่วนข้างในเอ๊ะพระพุทธรูปหรือว่ารูปปั้น

เป็นแบบนี้เขาบอกว่าสมัยก่อนวัดแห่งนี้เป็นวัดเล็กๆไม่ได้มีปัจจัยในการช่างในการจ้างช่างฝีมือ หรือว่าซื้ออุปกรณ์ในการปั้นทำให้หลวงพ่อท่านเองเนี่ยต้องเป็นคนที่ลงมือปั้นเอง แล้วปั้นมาเพื่ออะไรให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ มองข้ามนะบางทีอาจจะไม่ต้องสวยงามตามรูป ลักษณ์อย่างที่เราเห็น ใอืมค่ะ อืมอุ๊ย แต่ดิฉันชอบนะ ห้เห็นถึงความสวยงามภายใน มากกว่า อ้าวก็มันก็สวยในอีกแบบ อย่างที่ผมบอกมันเป็นเอกลักษณ์ครับและ เมื่อปั้นออกมาแล้วตอนแรกเป็นสีขาว ดิฉันว่าสวยอะ จริง ๆค่ะ
เห็นไหมเดาไม่ถูกตอนแรกเราอาจจะคิดว่าเออมัน

แต่ว่าเข้าไปดูแล้วมันมีความเชื่อหลากหลาย

มอมเขาบอกว่าจะเห็นตามวัดในแถบภาคเหนือ
ปั้นขึ้นมาตามจินตนาการแล้วก็จิตศรัทธาของชาวบ้านหน่อย